คือวันนี้น้องโดน อะไรเล่าให้พี่ฟังได้อยากอยากเล่าไหมถ้าอยากถ้าโดนอะไรยังไง
หมายถึงว่ามีใครไปคุกคามหรืออะไรยังไงหรือใช้คำถามคำถามที่ไม่ดี
อยากเล่าหรืออยากบอกเปิดใจได้เลยนะคะ คือจะได้จบครั้งเดียว
ก็คือแบบเป็นคำถามที่ว่า ไม่ค่อยโอเคสักนิดนึงอะค่ะ ค่ะ
ก็คือ ทางครอบครัวเขาไม่โอเคอะค่ะ
มีการไปคุกคามเราถึงบ้านด้วยไหมครับ ครอบครัวเรา พ่อแม่เรา ตัวเรา อะไรอย่างเงี้ยครับ?
ก็ไม่ ไม่ได้แบบแรงขนาดนั้นน่ะค่ะ ก็คือแบบไปถาม ไปถามในเรื่องที่ว่าเราไม่โอเคอะค่ะ อืม
ไปเฝ้าเราถึงหน้าบ้านอะไรด้วยไหม

มี นั่นคือสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้น ค่ะ

คือมันมีขออนุญาตตอบแทนน้อง
คือเรื่องนี้มันกระทบกระเทือนจิตใจทั้งน้องและพ่อมากๆกับกรณีสื่อบางสื่อที่ไปถามถึงความสัมพันธ์ของพ่อลูกที่ไม่สมควรถาม
คือคำถามเนี้ยคือน้องเขาเป็นเด็กพ่อเขาก็ด้วยตอบด้วยความไม่รู้เขาก็มันมัน ออยไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงแต่คิดว่าทุกคนรู้แต่คำถามเนี้ยมันกระทบกระเทือนจิตใจกับน้องมากและพ่อก็เครียดจนถึงทุกวันนี้น้องเลยไม่อยากที่จะให้มาถามอะไรอย่างนี้อีกแล้ว
ให้ให้พ่อกับตัวน้องสื่อสารไปถึงสื่อนั้นโดยตรงไหมมันจะได้มีน้ำหนักกว่าว่าการกระทำของคุณแบบเนี้ยมันไม่ถูกต้องอะไรแบบเนี้ย พ่อพูดหน่อยเพราะว่าพ่อเป็นคนที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้โดยตรง พ่อพูดไหม
ผมไม่ต้องการตรงนั้นไม่ต้องการมีเรื่องมีราว
แต่ขอให้แก้ข่าวให้ผมด้วย ผมก็ได้สบายใจ
อยากให้เขามาขอโทษไหม ไม่ไม่ ขอโทษ
แล้วแต่เขาว่าถ้าเกิดเขา แบบแก้ข่าวให้ผมผมก็โอเคแล้ว แต่ตัวอย่างอื่นผม

เราก็ไม่คิดว่าคำถามแบบนี้จะเกิดขึ้นกับ สื่อมวลชนเองใช่ไหมครับพ่อหรือ ครับ